ที่จังหวัดนครพนมเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่แม่กับลูกนะฮะ
ไปเล่นน้ำที่แม่น้ำโขงค่ะแล้วก็จมน้ำจนเสียชีวิตสามศพนะฮะ
สามศพนะครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสี่เมษายน
ก่อนที่อีกวันนึงเนี่ยถึงจะงมศพจนพบแล้วก็ครบทั้งสามศพนะฮะ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเจอศพแม่คนเดียว ลูกสองคนเนี่ยไม่เจอนะครับ
ศพที่หายไปด้วยกันในช่วงที่ไปเล่นน้ำตรงนั้น
แล้วก็ไปงมหาหอยด้วยนะครับ
เป็นช่วงที่พบศพและนำขึ้นมา
เจ้าหน้าที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย
ตามลำแม่น้ำโขงหรือนรขเขตนครพนมนะฮะแล้วก็ชุดกู้ภัยด้วย
อันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสี่เมษายนนะครับที่พบศพแม่แล้วก็นำขึ้นมาก่อนนะครับ
บริเวณหาดทรายกลางน้ำโขงในพื้นที่บ้านดอนแพงอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม
แต่ตอนนั้นนะครับแม่ที่เสียชีวิตพร้อมกับลูกอีกสองคนรวมเป็นสามคนเนี่ยนะฮะ
ที่จมน้ำโขงแถวหาดทรายกลางน้ำที่พื้นที่พื้นที่บ้านดอนแพงเนี่ย เจอแต่ศพแม่
แม่ชื่อนางบันทิตาพร พร้อมธนรัฐอายุห้าสิบเอ็ดปีมีอาชีพค้าขาย
ลูกชายอีกสองคนที่ลงไปในน้ำพร้อมกันแล้วก็จมหายไปเนี่ย
คือนายนัทธวัฒน์อายุ๒๓
กับเด็กชายปัณวิทย์หรือว่าน้องฟิลเจอร์อายุสิบปี
นี่ฮะเสียชีวิตทั้งสามศพ
ศพผู้เสียชีวิตศพแรกเนี่ยเจอตั้งแต่ช่วงเย็นวันเกิดเหตุ
คือศพของแม่นางบันทิตาพร
เช้าเมื่อวานนี้ต้องมาระดมหากันอีกรอบนึงนะครับ
โดยญาติพี่น้องชาวบ้านต้องนำพานบายสี
จุดทูบขอเข้ามาพญานาคตามความเชื่อของคนในพื้นที่
เพราะว่าไม่พบศพนะฮะหลังจากนั้นก็ระดมค้นหา
แล้วก็พบนะครับศพของเด็กชายปัณวิทย์ลูกชายคนเล็ก
แล้วก็นายนัทวัฒน์ลูกชายอีกคนหนึ่ง
นี่ฮะสองศพนะฮะอันนี้น้องวัยสิบขวบนะครับแล้วก็พี่ชายเนี่ยอายุยี่สิบ
ความจริงแล้วเขาไปกันหลายคนนะฮะวันเกิดเหตุเนี่ยยี่สิบสี่เมษายนเนี่ย
ช่วงที่เกิดเหตุนางบันทิตาพรแล้วก็ลูกชายสองคน
ที่เสียชีวิตพร้อมกันสามศพไปเล่นน้ำนะฮะ
ก็เล่นน้ำโขงคลายร้อนไปกับญาติญาตินะญาติพี่น้องรวมแล้วสิบเอ็ดคน
งมหาหอยทรายในแม่น้ำโขงด้วยแถวแถวริมตลิ่งบ้านดอนแพง
ทีนี้น้องฟิลเจอร์วัยสิบขวบได้ออกไปเล่นน้ำกลางลำแม่น้ำโขง
คือตอนนี้มันช่วงหน้าแรง น้ำดูเหมือนตื้น
แต่จังหวะน้องฟิลเจอร์ไปเนี่ยไปเจอร่องน้ำฮะ
พลัดหลงเข้าไปในร่องน้ำลึกแล้วน้ำมันไหลวน
แม่กับพี่ชายเห็นก็รีบไหว้เข้าไปช่วย
ก่อนที่ทั้งสามแม่ลูกช่วงนั้นจะกอดกันพยายามช่วยกัน
แล้วก็จมน้ำหายไปทั้งสามเลย ก็เหมือนที่เราพยายามย้ำเตือนกันตลอด ค่ะ อืม
บางจุดอาจจะดูเหมือนว่าน้ำนิ่งตื้นไม่มีอะไร
พอลงไปเนี่ยเจอร่องน้ำอันนี้เจอน้ำวนด้วยนะครับ
หลังจากที่สามแม่ลูกหายไปในน้ำวนตรงร่องน้ำลึกตรงนั้นนะครับ
ค้นหากันนะครับ ก็เจอศพแม่ก่อนเมื่อเย็นวันที่ยี่สิบสี่ เนี่ยฮะแล้วญาติญาติก็ต้องนำเครื่องสักการะ นำพานบายสี
นะครับขอบรมีขององค์พญานาคให้ช่วยพบศพผู้ตายให้ครบด้วย
แล้วก็พบลูกอีกสองศพนะฮะ ก็ครบสามศพเรียบร้อยแล้วนะครับ
ที่เสียชีวิตผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์คนหนึ่งนะครับ
เป็นหลานสาวของนางบันทิตาพรนะครับชื่อว่านางสาวอิสราอายุสิบเก้าปี
บอกว่าช่วงเกิด เหตุใน วันนั้น เธอกับน้องชายคนเล็กคือตอนนั้นมันก็คือจะเล่น กันนะคะ
ก็คือน้องฟิลเจอร์ที่เสียชีวิตน่ะ น้องฟิลเจอร์เนี่ย พลัดตกลงไปในร่องน้ำลึก
กำลังจะจมน้ำตัวเธอเองก็ ลงไปเล่นน้ำด้วยนะ
ความจริงแล้วเนี่ยแล้วนางบันทิตาพรกับลูกชายวัยยี่สิบสี่ปี
แต่ตัวของนางสาวอิสราเนี่ยเขาว่ายน้ำเป็น
ช่วงที่แบบลงไปในร่องน้ำลึกกับน้องฟิลเจอร์เนี่ย
แล้วกำลังจะวนเหมือนถูกดูดขึ้นไปเนี่ย
เธอเนี่ยก็ประคองตัวเอง

แต่สามแม่ลูกเขาหายไปเลย
พี่ชายแล้วก็หนูก็คือแบบตกลงไปด้วยหมดเลย
แบบผุบลงหลุมนั้นไปด้วยหมดเลยก็เหมือนจะไปช่วยกันนะคะ
แต่ก็แบบผุบลงหลุมนั้นไปด้วยเลยก็คือจมลงไปกันหมดเลย
แล้วทีนี้แม่ก็วิ่งรีบวิ่งมาช่วยค่ะ

คือตอนนั้นก็คือแบบต่างคนต่างที่แบบจะพยายามเอาตัวรอดกัน
แม่ก็พยายามจะดันหนูแล้วก็น้องชายคนเล็กขึ้น
เป็นคนเดียวที่แบบอยู่ตัวคนเดียวที่ลอยเคว้งอยู่
ซึ่งทุกคนเขา แบบสามคนนั้นเขากอดกันอยู่แล้วคือลอยออกไปไกลจากหนูแล้วอะ
เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะฮะโดยเฉพาะสามีแล้วก็พ่อของผู้ตายนะครับ
นายวัชิระเกียรติบอกว่าวันเกิดเหตุเขาไม่ได้ไปด้วยนะแต่มีคนมาบอกว่ามีคนตกน้ำ
อยู่ที่แม่น้ำโขงแถวบ้านดอนแพง ให้ไปดูหน่อย ค่ะ
ยังไม่บอกว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็ไปดู
พอไปถึงพบว่าคนที่จมน้ำเสียชีวิตคือภรรยาของเขา
เขาก็ถามหาลูกอีกสองคนลูกชายอีกสองคนที่มาด้วยนะ
โอ้โหได้รับคำตอบเนี่ยยิ่งแบบสุดเข้าไปอีก
เพราะว่าชาวบ้านบอกว่าลูกชายยังจมอยู่ในน้ำ

ที่แฟนนะครับผมเขาบอกว่า มีคนจมน้ำ
ยังไม่ได้บอกว่าใครนะให้ผมซ้อนรถไปนะครับผม
ผมก็ตามไปนะ ก็ไปเจอแฟน เขากำลังปั๊ม
ปั๊มหัวใจอยู่ครับผม แล้วแล้วถามหาลูกสองคนไหมพี่
ก็ถาม ถามญาติพี่น้องนี่เขาบอกว่า ว่าจมอยู่นะฮะ